เอาพาคุณไปดูอะไรให้มันหายน้อยใจ
หรือว่าถ้าชินแล้วก็ชินไป

มีดินแดนไดโนเสาร์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

โอ้โหต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมาก
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ

ใช่ค่ะเนี่ยไดโนเสาร์มีหลายพันเลยค่ะอ๋อเหรอใช่ค่ะ
ไหนดินแดนไดโนเสาร์นี่ไงคะเนี่ยดินแดนที่แปะไว้ตรงกำแพง
อันนั้นดินแดง เป็นการวาดภาพลงบนกำแพง ครับ เขาเรียกว่า
เนรมิตพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะให้มันกลายเป็นเหมือนดินแดนแห่ง
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนยอ
ดูใกล้นี่แบบโอ้โหวาดงานละเอียดงานดีนะ
แล้วก็จะเห็นภาพต่างเนี่ยมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำภูเขาไดโนเสาร์ต้นย่า
แล้วเป็นไงคุณคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูเป็นนักเรียนเป็นผู้ปกครอง
ก็แม่ถูกอกถูกใจชื่นชอบมาถ่ายรูปจนแทบจะไม่เหลือที่ให้ยืนนะคุณค่ะ
โอ้โหนี่ไม่เห็นไดโนเสาร์นะตอนนี้
ครับเห็นแต่นักเรียนฮะ
ต้องบอกว่าผลงานสวยนี้นะคะเป็นผลงานการวาดภาพของคุณรักสุดาตุธรรมหรือครูโอค่ะ
ครูโอเป็นครูผู้ช่วยสอนวิชาศิลปะครูเป็นคนอุดรแต่มาสอนที่โคราช
คุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่
เคยไปที่พิพิธภัณฑภาพสามมิติที่จังหวัดชนบุรี
ไปดูมาแล้วก็โอ้โหรู้สึกประทับอกประทับใจแล้วก็บอกกับตัวเองว่า
ถ้าสอบบรรจุเป็นครูได้ที่ไหนนะจะไปวาดภาพสวยแบบนี้ให้นักเรียนดู
เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยไม่เคยเห็นเลยต้องยอมรับนะบางคนก็คือไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ต่าง
ครูก็เลยได้แรงบันใจจากจุดนั้นมาพอได้มาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านโนนยอ
ก็เลยสารฝันตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะไปขอทางโรงเรียนว่าจะวาดภาพแบบนี้นะ
พอได้รับอนุญาตก็ลงมือวาดภาพเลยแต่ที่เลือกเป็นไดโนเสาร์เนี่ยก็ไม่ได้คิดเองเออเองอะไร
ไปถามความเห็นจากนักเรียนมาแล้วว่านักเรียนอยากดูอะไร อยากให้วาดอะไร ส่วนใหญ่เด็กๆก็บอกว่าอยากจะเห็นไดโนเสาร์ คุณครูก็เริ่มลงมือวาดเลยนะคะ ใช้เวลาประ ครับ เออ
ก็ใช้เวลาหน่อยนึงแต่ผลงานออกมาแล้วโอ้โหมันก็เป็นภาพที่มีความมันมันมีมิติ
ถูกสวยงามแล้วก็ไม่ใช่แค่บริเวณอาคารหรือกำแพงเท่านั้นนี่ ที่พื้น
มีค่ะเป็นถนนศิลปะนะคะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องตัวเลขภาษา
เนี่ยมีอักษรต่ำอักษรสูงอักษรกลางให้เด็กได้เรียนรู้
เกี่ยวกับเรื่องของพยานชนะสระต่างไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะ
ภาษาอังกฤษก็มีด้วยเรียกว่าเป็นการสร้างบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้
ให้กับเด็กบางทีเดินเดินไปบนถนนบางคนชอบก้มไงก้มมองถนนไงเออ
เราได้เห็นศิลปะบนถนนก็เพลิดเพลินไปด้วยได้เรียนรู้ไปด้วย
โดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยการสร้างบรรยากาศให้เขาเห็นบ่อยเขาก็จะจำได้

ใช่แล้วครูบอกว่าไม่หยุดแค่นี้นะเดี๋ยวระยะต่อไปโครงการต่อไปเนี่ยจะวาดอาคารอนุบาลแล้วก็ผนังห้องน้ำด้วย
ก็คือวาดเป็นอาคารอนุบาลให้เด็กยืนตรงนั้นแล้วเรียนหนังสือ
วาดบนผนังอาคารอนุบาล
ไม่น่าล่ะเขาบอกนักลงนักเรียนไม่เข้าห้องแล้วมัวไปยืนถ่ายรูปเซลฟี่กับเล่นตัวอักษรสูงอักษรต่ำอยู่ตรง
ใช่อย่างนั้นเขาก็จะมีแบบว่าเวลาว่างให้เด็กมาเสริมทักษะการเรียนรู้นอกห้องเรียน
จริงมันก็เป็นวิธีการที่ดีนะเด็กคือการเรียนรู้มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
โรงเรียนไหนอยากจะทำตามอ้าวยินดีนะคะลองดูนะคะ